เกิดขึ้นบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกนะคะ

ทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยของเรา

ทำให้ฝนตกหนักขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ

ลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก
ซึ่งเป็นภาคที่รับลมนะคะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เรามีข้อสังเกตง่ายถ้าเกิดร่องมรสุมพาดผ่านภาคใด
ภาคนั้นจะเกิดฝนตกบริเวณช่วงค่ำจนถึงเช้า
เพราะว่าสภาพอากาศเอื้อต่อการเกิดฝน
ค่ะคุณผู้ชมเราไปชมภาพของ
ปรากฏการณ์นะคะน่ากินน้ำหาดูได้ยากค่ะ

คุณผู้ชมนี่อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ
เห็นเป็นจุดเล็กแบบนี้แต่อันตราย

สลายตัวไปในระยะเวลาอันสั้นค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ